เราไปเริ่มดูที่พยาวกันก่อนนะฮะพยาวนั้นมีไฟไหม้ป่า
แล้วก็ไปลุกลามแหล่งที่อยู่ของนกยูงครับพอเข้าไปดูโอ้โห
มีฝูงนกยุงตายเกลือนไปหมดเลยคุณผู้ชมนะฮะ
เจ้าหน้าที่ปกครองทหารนะฮะตำรวจรวมแล้วกว่าหนึ่งร้อยนายเนี่ย
ระดมกำลังกันขึ้นไปบนเขาที่อยู่เขตติดต่อกันกับบ้านจำไก่บ้านถ้ำในตำบลบ้านถ้ำและตำบลสันโค้ง
อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวก็เข้าไปดับไฟที่ลุกลามไหม้ป่าในพื้นที่เนี่ยครับ
หลังจากช่วยกันดับแล้วเนี่ยก็เข้าไปสำรวจพื้นที่ซากที่เห็นที่เราเบอร์เอาไว้เนี่ยคือซากนกยูงนะฮะ
มีทั้งซากตัวเป็นเป็นมีทั้งไข่นกยุงที่ถูกไฟคลอกตายจำนวนมากเลยน่าเสียดายนะครับ
ทั้งนี้พื้นที่เขาสูงนั้นเป็นเขตของอำเภอดอกคำใต้ครับเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของนกยุงและอยู่เยอะมาก
นายอำเภอดอกคำใต้ก็มีการวอนขอให้ประชาชนหยุดการเผาป่าเพราะว่ากระทบต่อสภาพแวดล้อม
แล้วก็ทำให้แหล่งที่อยู่ของนกยูงนั้นมีผลกระทบพร้อมทั้งตั้งจุดเฝ้าระวังไฟป่านะครับ
แล้วก็ออกลาดตะเวนในการป้องกันไฟป่าด้วยนี่ฮะอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่าช่วงหน้าแล้งหน้าร้อนแบบนี้
ทั้งน้ำก็ไม่พอใช้ทั้งป่ามันก็แห้งก็เกิดไฟไหม้ป่าขึ้นมาอีก นะครับต้องระวังกันหน่อยนะฮะ ค่ะ